คือคุณป้าคนนี้เพิ่งจะไปใส่บาทพระทำบุญตอนเช้า

ใส่บาทเสร็จปั๊บเนี่ยกำลังเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถ

โดดหนีทันแล้วไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง รถเสียหาย
ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ขอให้คุณป้าหายเร็วนะคะครับ